กลับมาออนทัวร์กันต่อค่ะ จากที่ได้เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวทิเบตกัน
ตอนนี้คุณน็อตรอเราอยู่ที่ร้านแล้วล่ะค่ะ เตรียมท้องให้พร้อม แล้วไปฟินพร้อมๆกับคุณน็อตที่ร้านหิมาลายากันเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านฮิมาลายานะครับร้านอาหารสัญชาติเนปานนะครับ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของเมนูที่มีชื่อว่าทุกปาหรือว่าก๋วยเตี๋ยวทิเบต
คุณผู้ชมผมเองก็ยังไม่เคยลิ้มรสหรือว่าทดลองก๋วยเตี๋ยวทิเบตแบบนี้นะครับผม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกครับที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นในแถบเอเชียใต้แห่งนี้ครับผม
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นเลยครับ
ประเทศแถบเอเชียใต้นะคะก็มีเมนูเส้นอยู่เหมือนกันค่ะแต่จุดเริ่มต้นของทุกปานั้นไม่ได้มีระบุว่าอย่างแน่ชัดนะคะ
สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการที่ประเทศมหาอำนาจอย่างจีนเข้ามายึดครองทิเบตเมื่อราวๆปีคศหนึ่งพัน
เป็นไปได้ว่าวัฒนธรรมการทานเส้นแบบจีน
ได้เข้ามาในทิเบตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
และหลังจากนั้นค่ะก็ได้ผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมการทานของทิเบต
ที่จะใช้เครื่องเทศต่างในการปรุงอาหาร
และนำข้าวบาเล่ที่นิยมปลูกกันมากในทิเบต
และตอนเหนือของเนปานที่มีอากาศหนาวเย็นมาทำเป็นเส้น
เกิดเป็นเมนูทุกป่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่ปรุงรสด้วยเครื่องเทศหลากหลายชนิด
และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศใกล้เคียง
ทั้งเนเปล่าปูตานหรือแม้กระทั่งอินเดียค่ะ

พี่ธันวาเป็นเจ้าของร้านฮิมาลายาแห่งนี้
ถูกต้องไหมครับผมพี่นวาเป็นคนเป็นคนเนปาน

ก่อนอื่นเลยต้องถามถึงเมนูทุบปลาหรือก๋วยเตี๋ยวทิเบตก่อน
มันมีหน้าตาลักษณะอะไรแล้วคนที่นู่นก็ทานกันช่วงเวลาไหนครับ
คือก๋วยเตี๋ยวทิเบตก็คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวธรรมดาของเรานี่แหละ
คือเป็นอาหารอาหารของของทางเหนือของเนปาน
เพราะว่าทางเหนือของเนปาลเนี่ยส่วนใหญ่นะเป็นสัญชาติเชื้อชาติทิเบต
คล้ายกับจีนทิเบตซึ่งมันก็ไม่ต่างกันมาก

ถูกต้องดังนั้นคนเหนือของเนปานก็จะนิยมกินทุกป้า
ในบ้านบ้านเรานะแต่ว่าใหญ่กว่าเส้นเล็กนิดหนึ่ง
แล้วเขากินกับอะไรอะ ทั่วป้าของเราเนี่ย
มีหลายแบบนะคือที่เนปานส่วนใหญ่เป็นเป็นเวสอยู่แล้ว
เป็นมังสวิรัติ ก็คือก็จะมี Tupperware ก็มี มังสวิรัติครับ
คนเหนือทางเนปาลคือทิเบตนี่แหละเขาก็จะกินจะกินทุกป้าเนื้อยักษ์
เราเรียกว่ายักษ์ยักษ์หมายถึงเป็นยักษ์หรือว่าจามรี จามรี
ใช่ตัวจามรี ตัวจามรีนะเป็นเป็นเป็นวัวภูเขา ครับผม
แต่ว่าบ้านเราไม่มี อืม ดังนั้นของเราก็จะมีเนื้อแพะก็คือทุปาแพะ
ทุปาไก่ทุปาไข่แล้วก็ไข่แล้วก็ทุปาเวสก็คือ

ถ้าหากว่าเป็นไก่กับแพะเนี่ยอาจจะเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น

ตอนนี้อยากจะรู้แล้วว่าหน้าตาของทุกปลาเป็นยังไง

แค่ได้ฟังพี่ธันวาเล่านะคะก็น่าสนใจแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูในครัวพร้อมกับคุณน็อตเลยดีกว่า
จะได้รู้กันเสียทีว่าเจ้าเมนูทุกปลาเนี่ยเป็นยังไงกันแน่

ที่นี่มีเมนูทุกปลาเนี่ยมีสี่ประเภทถูกต้องไหม ใช่ถูกต้อง

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้เวลาปรุง

เปลี่ยนหัวหอมแล้วก็แล้วก็ขิงแล้วก็เราเราบดไว้

อันนี้คือพริกเป็นพริกที่ที่ต้องนำเข้านำเข้าจากแคชเมียร์
เป็นพริกที่ทำให้คือนอกจากมีความเผ็ดอยู่แล้ว

อันนี้เราเรียกว่า garam masala masala ก็คือคือเครื่องเทศ
คือเครื่องเทศตัวนี้นี่คือทำให้ตัวตัวเนื้อเนี่ยเหมือนกับว่าร้อนๆ
ร้อนๆหมายถึงว่าเป็นมีความเผ็ดในตัว
อันนี้หอมมากเลยใช่หอมมากเลยนะฮะอันนี้แหละฮะ
อันนี้ก็คือโยเกะโย Mutton masala.
อันนี้เรียกว่าเรามัตตันมาซาลาก็คือว่าเป็นเครื่องเทศที่บดมาโดยเฉพาะสำหรับเนื้อแพะ
เนื้อแพะเนี่ยต้องใส่ตัวนี้ถึงจะมีมีกลิ่นหอมแล้วก็ดับ
ดับกลิ่นคาวดับกลิ่นสาบของแพะ

แล้วตัวนี้ตัวนี้คล้ายกันใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้คืออันนี้คือเรียกว่าจีด้า จีด้าบดจีด้าก็คือตัวนี้

อันนี้คือจีด้านะ อืม

เทศชนิดหนึ่งแล้วก็มีมีการผสมกับเครื่องเทศอื่นๆ

เป็นแพะ อันนี้เนื้อแพะอันนี้เนื้อแพะ
คือยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คลุกยังไม่ได้

อันนี้คือเป็นเนื้อแพะสด ใช่ไหม ใช่
แล้วเราต้องต้มประมาณสี่ชั่วโมงต่ำสุด อ่าฮะ
โดยผสมเครื่องเทศพวกนี้ทั้งหมด ครับ อื
ถ้าถ้าถ้าต่ำกว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีมันจะมีกลิ่น
แล้วก็ไอ้เครื่องเทศเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้เข้าไปในตัวเนื้อแพะ

ตามด้วยหัวหอมสับและขิงบด
ยี่หร่า ยี่หร่าบดผสมกับเมล็ดผักชี

ซึ่งพริกผงที่พี่ธันวาบอกเนี่ยเป็นพริกที่นำเข้าจากแคว้นแคชเมียร์ประเทศอินเดีย
ซึ่งเป็นพริกชนิดหนึ่งที่มีความเผ็ดน้อยแต่จะช่วยสร้างสีสันให้เมนูน่าทานมากยิ่งขึ้น
ซึ่งเครื่องเทศที่ใช้ก็มีทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกัน
แหมช่างเป็นเมนูที่พิถีพิถันเป็นอย่างมากเลยล่ะ
ไก่แล้วครับไก่ทำยังไงครับ ทอดเฉยๆเลยใช้ไก่ส่วนไหน มีไก่ไก่ทอดครับ कहाँको मासु युज गर्ने यो? यो हामीले युज गर्ने चाहिँ बोनलेस।

ตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ต้องใส่

เราเห็นมีข้าวโพดอ่อนใหญ่จังนะฮะ

อันนี้ใหญ่กว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก นิดหนึ่ง

ใช่มันคล้ายกับเส้นบะหมี่แต่ไม่ใช่บะหมี่
เส้นนี้ของที่ไหนเอามาจากที่ไหน
คือที่จริงเนี่ยที่คลองเตยนี่มีร้านหนึ่งเป็นร้านเนปาล

ที่เขาจะนำเข้าช่วยนำเข้าให้เรา
เราเพราะว่าเขานำเข้าพวกเครื่องเทศจากหลายที่
แล้วก็เขาก็จะช่วยให้เรานำเข้าจากที่
ที่เนปาน ช่วยนำอันนี้เส้นนี่คือมาจากเนปานเลย
ใช่ถูกต้อง ทำจากอะไรรู้ไหมครับ
ข้าวบาเล่ ข้าวบาเล่
เรียกว่าข้าวบาเล่ทำจากข้าวบาเล่ ผสมไข่ไหมมันถึงเหลือง
มีผสมมีผสมไข่ด้วยก็เป็นแป้งข้าวบาเล่ผสมกับไข่

อะวิธีการทำทุกป่าทำยังไง
คือขั้นตอนที่จะทำก็คือว่าต้มเส้นก่อนให้นุ่ม
นะแล้วก็หั่นผักตามที่เราต้องการ นะ อือฮึ
แล้วก็เวลาปรุงจริงๆเนี่ยจะเอาแพะหรือว่า
ไก่ก็ได้แล้วแต่ แต่เวลาทำจริงๆเนี่ยอ่ อือฮึ
เครื่องเทศที่จะใช้เนี่ยแค่สาม สามอย่าง
คือเครื่องเทศจริงๆอย่างเดียวอันนี้ คือเกลืออืม
อันนี้คือต้นหัวต้นต้นหอม แล้วเราไม่มีน้ำซุปเลยเหรอ
ที่นี่ไม่มีการทำ ไม่มีน้ำซุปนี่เราต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าทุกปลามีส่วนผสมอะไรบ้างเหลือแต่ว่าชิมอย่างเดียวแล้ว
ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปรอข้างนอกนะฮะให้เชฟทำซุปปลาให้ผม สอง ได้ได้
ชนิดนั่นคือทุกปลาไข่และทุกปลาแพะ

แตกต่างจากการทำก๋วยเตี๋ยวในบ้านเราสักเล็กน้อยค่ะ

แต่ถ้าเป็นทุกปลาไข่และทุกปลาผักนะคะ

เชฟรูหิตเนี่ยก็จะหั่นผักกาดขาว
แครอทบล็อกโครี่ข้าวโพดอ่อนเห็ดหูหนู

จากนั้นก็นำเส้นและน้ำต้มเส้นเติมลงในผัก

ต้มต่ออีกสักพักก็จะได้เมนูทุกป่า
ก๋วยเตี๋ยวทิเบตที่มีกลิ่นหอมสีสัน

ตอนนี้นะคะให้เชฟรูหิตโชว์ฝีมือการปรุงทุกปลาไปก่อน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนล่ะ
แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ฟังกันให้ดีค่ะ กุมภาพันธ์
ลี่ยนมาเจอกันทุกวันเสาร์เที่ยงตรง ย้ำว่าทุกวันเสาร์เที่ยงตรง

รู้แล้วบอกต่อกันเลยนะคะ